ไปดูช่วงนาทีที่เจ้าหน้าที่กว่า สามสิบ นาย

ในการเข้าจับกลุ่มสาวปืนดุคนหนึ่งนะครับ
เพราะว่าก่อเหตุไปยิงเพื่อนบ้าน
เนื่องจากข้อขัดแย้งในเรื่องของที่ดิน

เพื่อที่จะเข้าไปเจรจากลายเกลี่ย
บอกให้สาวผู้นี้รู้ว่าตำรวจเข้าไปโดยไม่มีอาวุธ

และพร้อมจะมาพูดคุยด้วย

ขณะที่พันธ์ตำรวจโทอรุณสุขปานสารวัตรปราบปรามสพเมืองกระบี่
เจรจาผ่านโทรศัพท์ก่อนจะเดินเข้าไปหาผู้ก่อเหตุภายในสวนยางพารา
หมู่หนึ่งตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่
แล้วก็ใช้จังหวะที่ผู้ก่อเหตุเผลอรวบตัวได้สำเร็จ

ผู้ก่อเหตุรายนี้ก็คือนางเสน่หจันท

ซึ่งก่อเหตุยิงนางเพชรนภาเงินทิพย์
กระสุนทะลุขาขวาได้รับบาดเจ็บ
เข้าช่วยเหลือแล้วก็นำตัวนางเพชรนภา

นางเสน่หจันทร์ได้ยิงข่มขู่เจ้าหน้าที่ออกมาด้วยนะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงเจรจาเกลี้ยกล่อมกันแล้วครับ

อาสาบอกว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปเจรจาใกล้เอง
จากนั้นก็ถอดเครื่องแบบออก
ให้นางเสน่ห์จันทร์เนี่ย
รู้ว่าตำรวจไม่ได้พกพาอาวุธใดเข้าไป
พร้อมที่จะพูดคุยพร้อมที่จะเจรจา
แล้วก็อาศัยที่เผลอนะครับในการรวบตัวได้
ก่อนจะควบคุมตัวพร้อมกับยึดปืนติดกล้อง
ที่ตรวจค้นได้ส่งพนักงานสอบสวนเมืองกระบี่นะครับ
ด้านชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่า
ผู้บาดเจ็บที่ถูกยิงถูกยิงขณะที่ไปยืนดูผู้ก่อเหตุ
ให้รถแบ็คโฮลเข้ามาปรับพื้นที่บริเวณที่ดินที่เป็นที่ดินพิพาท อืม
ขณะที่พันธ์ตำรวจโทอรุณผู้ที่พยายามเข้าไปไกลเกลี่ยข้อพิพาท
ในช่วงที่ผ่านมาเปิดเผยนะครับว่าชนวนเหตุของการยิงกันครั้งนี้
มันเกิดจากข้อพิพาทเกี่ยวกับเรื่องของถนนสาธารณะ
ทางเข้าบ้านของผู้ก่อเหตุกับฝ่ายที่ถูกยิง
ซึ่งถนนเส้นนี้มันอยู่บนที่ดินของผู้ถูกยิง
ที่มีการใช้ร่วมกันมา
คือเขาเป็นเพื่อนบ้านกัน ใช้ถนนเส้นนี้ร่วมกันมา ที่ดินติดกัน
แต่ถนนเป็นถนนในที่ดินของผู้ถูกยิง
คุณเข้าใจไหมดังนั้นผู้ก่อเหตุ
ก็ถือว่าเป็นผู้ที่เข้าไปใช้ถนนของผู้ถูกยิงด้วย
แต่กลับเอารถแบ็คโฮลเนี่ย
ไปปรับพื้นที่บริเวณที่ดินตรงนี้ซะ

และท้ายที่สุดก็เกิดเหตุรุนแรงนี้จนได้นะครับ
ที่ผ่านมามีตำรวจและผู้เกี่ยวข้อง
พยายามเข้าไปไกลเกลี่ยเข้าไปเจรจา
ดูเรื่องของข้อตกลงกันหลายต่อหลายครั้ง
ไม่ว่าจะด้วยวาจาไม่ว่าจะสัญญาใจ
แต่ยังไม่เคยได้ทำกันเป็นลายลักษณอักษรเลยนะครับ
ต่อมาฝ่ายถูกยิงเกิดเปลี่ยนใจปิดเส้นทาง
ไม่ยอมให้นางเสน่หจันทร์มาใช้พื้นที่ตรงนี้แล้ว
ก็เลยทำให้เรื่องนี้มันยิ่งร้อนเป็นไฟ
พอร้อนเป็นไฟเท่านั้นแหละเกิดทะเลาะวิวาดกันเรื่อยมา
เกิดเหตุบานปลายจนมีการยิงกันเกิดขึ้นครั้งนี้นะครับ